ไปเที่ยวกันต่อแล้วก็จะไปกินกันด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาว
ถ้าเราได้ทานอาหารร้อนอย่างพวกโจ๊กเนี่ย

แต่โจ๊กที่จะพาไปทานคุณผู้ชมมันอร่อยมาก
เพราะเขาขายมานานกว่าตั้งสามสิบปีเลยล่ะค่ะ
ไปกันที่ร้านบุญชูโจ๊กนะคะ
ร้านนี้อยู่บริเวณถนนราชวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเท่านั้นเขารู้จักเป็นอย่างดีค่ะ
เพราะร้านนี้เปิดขายมานานถึงสามสิบปี

เป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่ของเมืองพยาว
ว่ากันว่ารสชาติอร่อยสะอาด
ราคามาตรฐานแล้วก็ขายหมดทุกวันไม่มีเหลือ

ลูกค้ามารอแล้วตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
เนี่ยค่ะช่วงเวลาแบบตีห้าแบบนี้

คุณสรนนท์ช่างคำเจ้าของร้านบุญชูโจ๊กบอกว่า
เดิมเป็นชื่อคุณพ่อที่ทำโจ๊กกับคุณแม่นี่แหละค่ะ
ขายมาตั้งแต่เป็นเจ้าแรกของเมืองพยาว
ขายมาต่อเนื่องจนคุณสรนนท์เนี่ย
ได้มาสืบทอดกิจการขายโจ๊กมาจนถึงทุกวันนี้
โอ้โหดูเขาคนสิครับคุณนิวนาวข้นคักเลยครับ
นี่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาเลยนะ
เพราะว่าการกวนหรือการคนแบบนี้
มันต้องใช้แรงที่สม่ำเสมอ
แล้วก็ต้องใช้ของดีของสดของใหม่ของที่มีคุณภาพด้วย

ราคามาตรฐานในราคา สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
แต่ถ้าใครชอบพิเศษจะใส่ไข่หน่อยก็เพิ่มอีกห้าบาทเป็นสี่สิบเท่านั้นแหละ

เออราคาย่อมเยาว์สบายกระเป๋าอิ่มท้องแบบนี้
ใครอยากจะไปทานโจ๊กนะเปิดเช้ามืดเลยค่ะตีห้า
ขายถึงช่วงสายสิบโมงแค่นั้นนะคะ
บอกเลยว่าไปช้าก็อาจจะหมดก่อนได้
ใครอยากจะไปทานนี่คุณผู้ชมสอบถามชาวบ้านแถวนั้นได้เลย
เพราะว่าเขารู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นร้านเก่าร้านแก่ของเมืองพยาว
บอกว่าพี่ไปร้านบุญชูโจ๊กอยู่ไหน

อยู่บริเวณถนนราชวงศ์อำเภอเมืองพยาวล่ะจ๊ะ
ไปทานกันได้นะเช้ามีความสุข
โจ๊กใส่ไข่แล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับปลาท่องโก

โอ้โหมันช่างฟินอะไรอย่างนี้นะครับ
โจ๊กนี่กินได้กินดีจะกินเช้าก็ได้
หรือว่ากินสายเย็นก็ดีเหมือนกัน

กินทั้งวันอันนี้น่าจะตะกะตะกามหรือเปล่าครับ

โอเคก็แล้วไปนะถ้าชอบโจ๊กกันขนาดนั้นนะครับ